มาดูกันหน่อยนะคะทางประธานฝ่ายส่งเสริมอาชีพและการจ้างงาน
สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเขาก็ออกมาเรียกร้องว่าทำออกมาเถอะ

มันเป็นวิธีแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาได้ดีควรดำเนินการทันที
ไม่ต้องประชาพิจารณ์แล้วด้วยไม่ต้อง ไปสำรวจข้อมูลอะไรให้เสียเวลาหรอกทำเลยค่ะ อืม ผมไม่ทราบว่าทางสำนักงาน จะรีรออะไรก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วก็บอกว่าจะใช้เวลาสามเดือนเนี่ยในการ
เนี่ย ก็มันแพงมาตั้งเป็นปีแล้ว นะเลขชุดเขาก็สามารถจัดได้เลยทำไมถึงไม่จัด นอกจากนี้นะคะ
ก็เสนอให้รัฐบาลกระจายสลาก
ทั้งแบบที่เป็นใบและแบบที่เป็นชุด
ไปตามหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นให้มากขึ้น
มันจะได้ถึงมือผู้ค้ารายย่อย

ช่วยสร้างรายได้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย
อาจารย์สังสิทธิพิริยรังสรรคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม
มหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์เสนอแบบนี้ค่ะ
ให้สำนักงานสลากสำรวจความต้องการจากผู้ซื้อ
ว่าอยากจะได้สลากรวมชุดแบบไหน
เพื่อที่จะให้การทำประชาพิจารณ์ตรงกับความต้องการมากที่สุด
คาดหวังการดำเนินการรูปแบบนี้
ว่าจะแก้ปัญหาสลากแพงได้ทั้งหมดนะคะ
เพราะพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไป
ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีสลากรวมชุดคนก็ยังซื้อกันได้นี่

ทำไมอยู่ดีมานิยมซื้อแบบรวมชุด
มูลค่าก็สูงขึ้นความต้องการมากขึ้น
ก็ต้องสำรวจความต้องการของผู้บริโภคด้วยไง

จะรวมชุดเนี่ยกี่ใบอะจะกี่ใบดี อะไรแบบนี้นะคะ ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีรางวัลแจ็คพอต

ถ้าคนอยากจะถูกมากกว่าหกล้านบาทใบเดียวเนี่ย

ซึ่งหลายใบก็คือมันต้องเป็นเลขเดียวกัน
มันจะได้ถูกแบบโอ้โหทีเดียวสามสิบล้านร้อยล้านอะไรอย่างนี้
อาจารย์เขาก็วิเคราะห์แบบนี้ค่ะว่า

ถ้ารัฐบาลทำรวมชุดออกมาแล้วเนี่ย
ยี่ปั๊วผู้ค้ารายย่อย
ก็จะเอาไปรวมชุดอีกรอบหนึ่ง

สำนักงานสลากก็จะต้องจัดสลากรวมชุด
เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคกลุ่มนี้ด้วย
คือถ้ามันไม่ตอบโจทย์นะคะว่า

กองสลากจะทำแบบหลายแบบหลากหลายเลยไหม
คือตรงนี้มันต้องไปวิเคราะห์

มันแก้เรื่องของสลากแพงไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

ให้เปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์

ซื้อขายผ่านผ่านร้านค้า

แต่ว่ามันจะไปตัดอาชีพ
ใช่ค่ะของกลุ่มคนต่างที่เขาได้โคต้าสลาก
การขายเนี่ยเขาก็แบ่งไปตามกลุ่มต่างไงคะ

เขาก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้ด้วย

ทีนี้เนี่ยไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามความคิดเห็นของผู้ค้ารายย่อยนะคะ
ไปกันที่ผู้ค้าสลากที่จังหวัดเลย
อำเภอเมืองเลยอำเภอด่านซ้าย

เป็นตลาดค้าส่งสลากกินแบ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี่

เขาไม่เห็นด้วยที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะขายสลากชุดเอง
เขาบอกว่าปล่อยไปเถอะให้มันเป็นไปตามกลไกของตลาดดีกว่า
เพราะว่าถ้าสำนักงานสลากไปรวมชุดเองเดี๋ยวมันจะแพงกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เพราะสุดท้ายพอสำนักงานสลากรวมเป็นชุด

ปั๊วก็ขายแพงเหมือนเดิมมันก็แพงเหมือนเดิม
ขายจังหวัดเลยนี่จะขายทั่วประเทศไทยนะครับ เพราะว่า ไม่มียี่ปั๊ว
คนไหนไปเดินขายนะครับ มีแต่คนจังหวัดเลยไปเดินขายนะครับ ผมคิดว่า แปดสิบ บาทนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่อยากเสนอว่าคนขายจริงๆเนี่ยคือคือคือแม่เป็ดเนี่ย ขอสามร้อยเล่มนะให้หมดได้ไหม ถ้าให้หมดนี่จะ
ก็หลากหลายความคิดเห็นค่ะ ผู้ค้าสลากอีกกลุ่มหนึ่งที่นครราชสีมาที่ชัยนาท
เขาเห็นด้วยสนับสนุนแนวทางของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เขาบอกว่าถ้าขายเป็นชุดเลขเดียวรวมห้าใบแต่ถ้ารวมชุดแล้วขายใบเดียวไม่เห็นด้วย
เพราะลูกค้าซื้อยกชุดเฉพาะเลขสวยเท่านั้นมันเสี่ยงต่อการขัดทุนค่ะ
ถ้าเข้ารวมเป็นแบบห้าใบ ใบละแปดสิบ แปดสิบ คือห้าใบรวมกันมาจ่ายให้คนหนึ่งมันก็โอเคใช่
แต่ว่าถ้าจะทำใบเดียวใบละสี่ร้อย คือใบเดียวอะ สี่ร้อยไม่เห็นด้วย
คือขายหมด แต่ถ้าใบละร้อยใบละสี่ร้อยเนี่ยคือ ความเสี่ยงอยู่ที่แม่ค้าทั้งหมด

ขายขายเองนะ
ซื้อแพง อืมเราก็
ตามปกติ ขายตามปกติ ห้าใบก็สี่ร้อย อ๋อแต่ขอ

คือในมุมของแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งสองคนเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เขาไม่อยากรับความเสี่ยงเวลาที่ขายไม่ออก
คุณเขียนมาสอนใช่ค่ะคือถ้าจะทำเป็นรูปแบบรวมชุดเนี่ยทำได้แต่ถ้าเป็นรวมชุดห้าใบก็มีห้าใบ
รวมชุดสิบใบก็มีสิบใบถ้าไปทำแบบประหยัดกระดาษอะ
คือใบเดียวแต่ว่าเท่ากับสี่ใบเพื่อแล้วลดเหลือใบเดียวอย่างนี้
ถึงเวลามันขายไม่ออก หวยจะออกตอนตอนบ่ายอยู่แล้วตอนนี้ยังขายไม่หมดเนี่ย

แม่ค้าเขาบอกเขาก็ขัดทุนเพราะว่าบางทีตอนนี้เนี่ย
เลขที่มันไม่ค่อยนิยมมันไม่ดังเขาก็ขายถูกกว่าแปดสิบด้วยซ้ำใบหนึ่ง
หวยจะออกแล้วเท่าไหร่ก็ต้องขายแล้วอะ

แล้วก็ตามองค์กรต่างที่ได้โคต้า
ในการรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขายเนี่ยค่ะ
ก็แนวทางเขาบอกว่าจะมีการรวมชุด
ใบ๓ใบห้าใบสิบใบ
และรวมชุดแบบเลขเดียวใบเดียว

ส่วนใหญ่อยากจะให้เป็นในลักษณะไหนยังไง

ครึ่งปีหลังก็น่าจะได้เห็นการรวมชุด

ท่านพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่